นี่เล่นเอาแตกตื่นกันทั้งอำเภอเลยนะฮะ
คือมันไล่กัดคนไปเนี่ยสิบสามคนด้วยกัน

มันวิ่งมากระโดดงับ ขึ้นมาถึงเอว นี่ฮะตกใจนะแล้วคนแถวนั้นก็เอาไม้มาวิ่งไล่ตีกัน
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เจ้าสุนัขตัวนี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะที่ชาวบ้านเขาไล่มา โอ้โหนี่นี่นี่
นี่โอ้โหแต่คนนี้นี่ภาพนี้ชัดมาก ถึงเอวเลยนะครับ กระโดดงับเลย
ชาวบ้านบอกว่าสุนัขจรจัดตัวนี้เนี่ยมันไล่กัดคนไปทั่วนะครับ
เดี๋ยวจะดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านตัดผมนะฮะจะมีช่างเนี่ยตัดผมให้ลูกค้าอยู่
อ่านี่นะครับ แล้วเขาหันไปละ หมากัดหมากัด ค่ะ
แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะก่อเหตุอยู่แถวนี้เป็นประจำ อาจจะกัดแบบหลายคน
นี่ลูกค้าลุกขึ้นมาดูอย่างนี้เลยนะต้องหยุดกันชั่วขณะแล้วก็วิ่งออกไปนอกร้าน
เพราะมีคนตะโกนขอความช่วยเหลือว่าถูกหมากัด แล้วเขาก็ช่วยพากันเข้ามาในร้าน
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันให้ นี่บอกให้เข้ามาเถอะครับ
นี่คนละคนกับพ่อหนุ่มเสื้อฟ้านะ ที่เดินที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
คือน้องผู้ชายเสื้อฟ้าเหมือนกับโดนงับเข้าไป
แต่คนนี้โดนกัดเข้าไปเลยนะฮะเลือดโชคเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแถวหน้าโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะครับ
สรุปแล้วมีชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยถูกสุนัขตัวนี้
กัดไปถึงสิบสามคน
ชาวบ้านบอกว่าไอ้สุนัขตัวนี้มันมีท่าทางแบบ
กระวนกระวายหวาดระแวงน้ำลายฟูมปาก

เขาก็กลัวว่าจะติดเชื้อสุนัขบ้าหรือเปล่า

เจอใครผ่านมาแถวนี้มันกัดเจอใครผ่านมามันกัดนะครับ
สุดท้ายชาวบ้านโทรไปแจ้งประสุทธิ์นะครับ
เพื่อให้มาจัดการกับสุนัขตัวนี้

คือเจ้าหน้าที่ที่เขาลงพื้นที่มาเขาบอกว่า
ก็ชาวบ้านที่เขาช่วยกันไล่กันเนี่ย
ก็คงจะจัดกงจัดการยังไงไม่รู้มันตายแล้ว

ป้องกันเรื่องของพิสุนักบ้ากับบัตรทยักษ์ด้วยนะคะ
ใช่แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ตัดหัวมันไป
เพื่อเอาไปตรวจเรื่องของพิสุนักบ้า

แต่ยังไงไปฉีดยาไว้ก่อนฉีดไว้ก่อนดีกว่า